แฟนข่าวคนไหนสะสมเหรียญเก่าหรือเปล่า
เหรียญห้าบาทรัชกาลที่เก้ารุ่นสุพรรณหงษ์อะ
ถ้ามีเดี๋ยวนี้เขารับซื้อเป็นแสนเลยนะ
ส่วนบุคลากรทางการแพทย์เตรียมเฮเลยครับ

เขาจะเพิ่มค่าตอบแทนค่าเวรดึกให้เท่าไหร่เนี่ย
ติดตามในเช้านี้ต้องรู้
นักสะสมเหรียญกระสาบต้องฟังเลยครับ
ที่แชร์เป็นไวรัลว่ารับซื้อเหรียญห้าบาทรัชกาลที่เก้า
ลายเรือสุพรรณหงษ์รุ่นผลิตปี สองพันห้าร้อย
โดยเขาให้ราคาสูงถึงเหรียญละ หนึ่งแสนบาทคุณผู้ชม

ทั้งแบบหัวตรงหรือว่าหัวกลับเขารับซื้อหมดเลย
โดยเหรียญห้าสุพรรณหงษ์ผลิตและใช้ในระหว่างปี
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ถึง สองพันห้าร้อย
แต่ผู้ใช้เนี่ยสับสนกับเหรียญบาทครับ
ก็เลยมีการเปลี่ยนเหรียญห้าบาทเป็นรุ่นวัดเบญจมบพิตร
เชื่อกันว่าเหรียญห้าบาทสุพรรณหงษ์ปี
เป็นรุ่นต้นแบบการผลิตที่นำออกมาใช้หมุนเวียนน้อยมากครับ
ทำให้ราคาซื้อในท้องตลาดอาจจะสูงถึง หนึ่งแสนถึงสามแสนบาทครับ
เอาล่ะต้องไปค้นดูในกระปุกออมสินแล้วนะ
ลองไปเทออกมาดูซิมีหรือเปล่าเหรียญนี้ครับ

เพราะว่ากระทรวงสาธารณสุขพิจารณาเพิ่มค่าตอบแทนให้ในรอบ สิบสาม ปี
โดยค่าเวรปกติขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ ครับและค่าเวรผลัดดึกขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
โดยจากนี้จะมีการเสนอกระทรวงการคลังอนุมัติจ่ายต่อไปครับ
โดยแพทย์ทันตแพทย์จะได้ปรับค่าเวรเป็น หนึ่งพันสองร้อย บาท
เพศรัชกรเป็น เจ็ดร้อยแปดสิบ บาท
พยาบาลวิชาชีพเป็น หกร้อยห้าสิบ บาท
พยาบาลผลัดดึกปรับเป็น สามร้อยหกสิบ บาท
พยาบาลและเจ้าหน้าที่เทคนิคเพิ่มเป็น ห้าร้อยยี่สิบ บาทเป็นต้นครับ
พี่ๆบุคลากรทางการแพทย์ก็สามารถจะเช็คได้จากหน่วยงานเลยนะครับ
คือบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยคุณผู้ชมไม่ได้รับค่าตอบแทนมาตั้งแต่ปีห้าสองแล้วนะครับ
แล้วก็มีเรื่องต้องมาเตือนกันอีกแล้ว คือในโซเชียลเนี่ยเขาแชร์กันว่าห้ามติดแอร์บนหัวเตียง เพราะจะทำให้เกิดเชื้อราในสมองได้
โดยเขาชี้ว่าตำแหน่งการติดตั้งแอร์ไม่มีผลต่อการเกิดเชื้อราในสมองหรือเนื้องอกในสมอง
ซึ่งเชื้อราเนี่ยจะเกิดจากการสัมผัสโดยตรงเช่นอุบัติเหตุทางศีรษะมีเศษดินเศษพืชหรือว่าน้ำในคลองเข้าบาดแผลเข้าสู่ประสาทส่วนกลางหรือว่าไปติดเชื้อราที่ฐานกะโหลกศีรษะ
ส่วนเนื้องอกในสมองก็ไม่ได้เกิดจากตำแหน่งการติดแอร์แต่อย่างใดครับ
แนะนำนะครับให้ทำความสะอาดแอร์สม่ำเสมอเพื่อช่วยลดการสะสมของฝุ่นละอองและเชื้อโรคที่อาจมีผลต่อระบบทางเดินหายใจ
ซึ่งผลกระทบนี้เกิดขึ้นได้ไม่ว่าคุณจะไปติดแอร์ตรงไหนตำแหน่งไหนก็ตามครับ